เริ่มที่คุณนิ้งก่อนนะคุณนิ้งเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่ถูกรถพุ่งเข้ามาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะช่วงบ่ายโมงถนนชุมพรระนอง ที่จังหวัดชุมพรฮะ อืม
คนขับรถเก่งเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบถึงห้าสิบปีได้
คนขับเล่าให้คุณนิ้งเจ้าของบ้านฟังบอกว่า
โอ้โหฉันก็ตกมาตกใจมอเตอร์ไซค์มาชนใช่ไหม
เหยียบเบรกดันเหยียบเร่งส่งมา
เหยียบคันเร่งส่งมาเข้าบ้านนี้เลยฮะ

กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็มีประตูรั้วใช่ไหมแล้วก็มีหน้ารถที่จอดอยู่

เดี๋ยวจะรับผิดชอบให้ทั้งหมดเรื่องของค่าเสียหาย
ก็เลยไม่มีการติดใจเอาความกัน
อีกอุบัติเหตุเมื่อเช้าครับผู้ชายคนนี้ขับรถแล้ววูบ

เพราะดีครับคุณผู้ชมไม่มีใครอยู่ในร้าน
แต่คนขับรถกระบะเสียชีวิตนะฮะ
นี่แหละครับเหตุเกิดเมื่อสิบโมงเช้านี้เองครับ
ตรงข้ามโรงเรียนระเบียบศึกษาซอยพหนโยธินห้าสิบสี่สายไหม
นายมานพช้างแก้วอายุสี่สิบหกปีขับรถกระบะพลิกอัพ

แล้ววูบหมดสติพุ่งเข้าไปในร้านตัดผม
ทำให้นายมานพเสียชีวิตนะครับนะฮะ
ส่วนในร้านเคราะห์ดีเจ้าของร้านตัดผมไม่อยู่ในร้าน
ก็มีข้าวของเสียหายเยอะเหมือนกัน
ญาติของนายมานพมาถึงที่เกิดเหตุร้องไห้ด้วยความเสียใจครับ
แล้วก็บอกเราบอกว่านายมานพไม่มีโรคประจำตัวหรอกนะ

เบื้องต้นญาติก็เตรียมนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ